นิววงศกรบอกเลยว่าจะอยู่หรือจะไป
จะอยู่หรือจะไปติดตามได้จากข่าวนี้นะ
เพราะว่าหมดสัญญากับต้นสังกัดเดิมแล้วนะคะ
แล้วก็ยังมีผลงานออกมาเรื่อยเลย
มาดูซิแฟนติดตามกันหน่อยนะ
เพราะว่าอยู่สังกัดเดิมมาตั้งนานแล้วนะคะ
เจ้าตัวเนี่ยก็ไปโผล่ในสังกัดหนึ่งฝั่งอโศกนะคะ

งานนี้ค่ะนิวขอออกมายืนยันว่า
เออก็หมดสัญญาจริงนะจ๊ะตามข่าว

ส่วนจะเดินหน้าเซ็นสัญญากับสังกัดใหม่หรือไม่นั้นนะคะ
นิวบอกว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ

เราออกมาข้างนอกเนี่ยเราก็ต้องเลือกมากขึ้น
ต้องเลือกสิ่งที่เราคิดว่ามันเหมาะกับเราจริงอะไรอย่างนี้ครับ

ยังมีส่งมาให้เรื่อยนะครับ
แต่ว่าเรายังรู้สึกว่า
มันยังไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยครับ รอดูรอดูดีกว่ารอดูดีกว่าครับ

อ่านะคะก็รอดูติดตามผลงานต่อไปนะจ๊ะ
ส่วนวาเลนไทยที่ผ่านมานักแสดงหนุ่มรับว่า
ไม่ได้มีโมเมนต์หวานนะกับน้องนาวสักเท่าไหร่นะคะ

แต่คาดว่าจะพานาวเนี่ยบินลัดฟ้าไปเที่ยวบาหลีนะ

ไม่จำเป็นต้องรักกันแค่วันวาเลนไทน์
เราก็ทำทุกวันให้เป็นวันวาเลนไทยก็ได้นะครับ

มีไหมคะมีทริปแบบเร็วนี้ไหมคะ
มีครับมีช่วงประมาณปลายเดือนมีนาคม

อันนี้ย้อนหลังวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย ไม่ไปกับครอบครัว
ไปดูแลคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้ครับ

ใช่ครับ
จะได้เห็นข่าวดีหรือยังคะ ยัง

ก็พาไปเที่ยวเป็นครอบครัวก็น่ารักดีนะคุณ

ไม่ใช่แค่โฟโต้บุ๊กแบบไปเที่ยวตามสถานที่ต่าง
เป็นโฟโต้บุ๊กการถ่ายตอนน้องนาวแอบหลับบนรถ

ก็เป็นโมเมนต์น่ารักกันดีของคู่รักคู่นี้นะคะ